สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่หลังจากนี้ฝนจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าในบริเวณพื้น
ที่ตอนบนจนถึงตอนกลางคือคิวต่อไปที่จะต้องเตรียมรับมือกับฝนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่หนักหน่วงเหมือนในพื้นที่ภาคใต้แต่ก็สามารถที่จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าฝนนั้นจะตกยาวต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์
ภาพนี้ครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นยังคงหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
จะค่อยเคลื่อนตัวออกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
ยังพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนแถวบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันจังหวัดชุมพร
ยังเป็นบริเวณที่มีโอกาสเกิดน้ำฝนสะสมในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่ม
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจากการคาดการณ์
พบว่าตัวการสำคัญก็คือหย่อมฝนหย่อมใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นวงกลมณขณะนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากนี้จะค่อยเคลื่อนที่เบี่ยงไปทางทิศตะวันตกนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางเหนือเข้าสู่บริเวณอ่าวมอตมะของประเทศเมียนมานะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ฝนในประเทศไทยของเราก็จะลดลง
ทีนี้มาดูลักษณะการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าหลังจากนี้จากกระแสลมดังกล่าว
ก็จะสามารถหอบเอากลุ่มฝนแยกออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน

ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มครับยังเป็นกลุ่มฝนที่มาพร้อมกับหางของ

พัดมาพร้อมกับกระแสลมไปหล่อเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำกลางทะเลนี้
จึงทำให้กลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวขึ้นไป
ตกบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์นะครับแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะเกิดฝนอีกนะครับปัจจัยเป็นตัวเดิมที่ทำให้เกิดฝนตกในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับที่เคลื่อนที่ปกคลุมในบริเวณดังกล่าวแต่
ว่าตั้งแต่วันที่สิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบสี่มีการคาดการณ์ว่าคลื่นกระแสลมนี้จะเลื่อนลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางด้วยนั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชก